เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนายตำรวจที่สอนอสุทธิศาลขี่บิ๊กไบค์มา
แล้วก็มีรุ่นน้องผู้หญิงนะซ้อนมาด้วยปรากฏว่าชนตรงแบรีเออร์ค่ะ
แล้วมีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงมาด้วย
เหตุการณ์นี้ทำให้นายตำรวจเสียชีวิตนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อช่วงเมื่อคืนนะคะเข้าสู่เที่ยงคืนของวันที่สองเนี่ยนะคะ
ทางด้านรองสารวัตรสอบสวนที่สนสุทธิสารเนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
รถที่เกิดอุบัติเหตุเป็นบิ๊กไบท์กับรถจักรยานยนต์ค่ะ
โดยบิ๊กไบท์ไปเสียหลักชนกับแบรีเออร์กั้นถนน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงหน้าปั๊มซัสโก้อยู่ถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็มีแพทย์จากโรงพยาบาลรามา
มีกู้ภัยไปด้วยตรงนั้นนะคะคุณผู้ชม มันเป็นทางเบี่ยงซ้าย
จากช่องทางหลักนะจะออกสู่ถนนคู่ขนาน
ก่อนจะถึงธนาคารกรุงเทพสาขาตรงนี้ค่ะวิภาวดี
จังหวะนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ไปถึงเจอนี่ที่ห่อผ้าขาว
เป็นศพของสิบตำรวจเอกนเรศทรช่วยค่ะอายุสามสิบสองปี
เป็นตำรวจที่สอนอสุทธิศาลสภาพนี่อันนี้เป็นร่องรอยตามพื้นถนนนะคะ
มันเป็นรอยครูดไปแล้วส่วนนายตำรวจผู้ตาย
ก็ใส่เสื้อยืดแขนสั้นนุ่งกางเกงขาสามส่วน
แต่ว่ามีแผลตรงหัวค่ะโดยเฉพาะบริเวณหัวซี่ขวากระโหลกยุบเลยนะคะ
แล้วมีหมวกกันน็อกเนี่ยหลุดออกมาจากศีรษะกลิ้งอยู่บนถนนด้วย หมวกใบนี้
เหตุการณ์นี้คนเจ็บก็คือคนที่ซ้อนท้าย สิบตำรวจเอกนเรศมา
คือนางสาวนิตยาแสนศรีค่ะเป็นรุ่นน้องอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนซ้อนเนี่ยหมดสติเลยนะกู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวิมุติ
ก็พลิกคว่ำอยู่ตรงนั้นด้วยคนขี่มอเตอร์ไซค์คือนายเศรษฐวัฒน์เนี่ย
ก็ได้รับบาดเจ็บหมดสติเหมือนกันเท่ากับว่าเหตุการณ์นี้
เสียชีวิตหนึ่งเป็นตำรวจและคนซ้อนของตำรวจเนี่ย
รวมถึงผู้ชายอีกคนนึงก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
คนขี่มาอีกคันก็ได้รับบาดเจ็บนะใช่คนซ้อนตำรวจซึ่งเป็นผู้หญิงก็ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
นี่ไปถามเพื่อนร่วมงานของสิบตำรวจเอกนเรศผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็เขาบอกว่าเมื่อเช้าของวันที่หนึ่งตัวสิบตำรวจเอกนเรศ
ไปฝึกหลักสูตรควบคุมฝุงชนที่ลานฝึกด้านหลังสโมสรตำรวจ
พอเสร็จภารกิจเสร็จแล้วก็แยกย้ายกับเพื่อน
น่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำธุระกับรุ่นน้องผู้หญิงคนนี้นั่นแหละค่ะ
พอขากลับกำลังจะกลับโรงพักมาเกิดอุบัติเหตุ
แบรีเออร์ล้มคว่ำจนเสียชีวิตแบบนี้

ใช่ก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ
ว่ามอเตอร์ไซค์สองคันอาจจะตีคู่กันมาหรืออย่างไร
โดยเฉพาะบริเวณศีรษะของสิบตำรวจเอกนเรศ
ว่าสุดท้ายแล้วคือไปกระแทกกับแบรีเออร์หรือว่าโดนมอเตอร์ไซค์ทับไป